เธออาจจะโดนครูตีเพราะเรียนไม่เก่งในชั้น

ก่อนที่จะมีลูกคุณก๊อฟนี่ใช้เงินฟุ่มเฟือยมา

โอ้ยคุณ จริงเห รอ?ไม่ใช่ทอมจริงพูดอย่างนี้เลย